ส่วนเหตุการณ์นี้เราก็ตามความคืบหน้าให้เพิ่มเติม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานที่จังหวัดตราดนะคะ
สามีภรรยาที่เขาอยู่กินกันมาเจ็ดปี
แต่ภรรยาจับได้ว่าสามีไปมีผู้หญิงคนอื่น
แล้วผู้หญิงคนใหม่เนี่ยท้องสองเดือน
เขาก็ตกลงกันอะงั้นเลิกกัน
สามีก็ไปไปอยู่กับภรรยาใหม่ก็แล้วกัน
สามีก็บอกว่าได้เดี๋ยวขอเคลียร์สองวันเดี๋ยวขอเก็บของ
กลับมาเก็บของปรากฏว่าเอาปืนมาด้วย

ตอนแรกเจ็บสาหัสทั้งคู่นะคะแต่สุดท้ายเสียชีวิตทั้งคู่เลยอะค่ะ
ครับนี่ค่ะตำรวจสพเมืองตราดได้รับแจ้งนะคะ
ได้รับแจ้งเหตุทะเลาวิวาสแล้วก็ยิงกันที่บ้านหลังนี้ค่ะ
บ้านเลขที่สามสิบสองอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
นางสาวสายฝนดิ้นสวัสดิ์อายุสี่สิบเก้าปีถูกยิงที่หัวกระสุนทะลุหน้าผากเลยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงคือนายอังกูลปอนสืบอายุสี่สิบสี่ปีถูกยิงเข้าที่ขมับด้านขวา
ปืนเก้ามอมอและปลอกกระสุนก็ตกอยู่ตรงนั้นค่ะ
ก็คู่นี้แหละค่ะที่เป็นสามีภรรยากันแล้วภรรยาจับได้ว่าสามีไปมีผู้หญิงคนอื่นอะ
กลับมาเก็บของมายิงเขาเฉยแล้วก็ยิงตัวเองด้วยเนี่ย
ลูกสาวของนางสาวสายฝนนางสาวอังคณาเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
อยู่ในบ้านเลยนั่งเล่นอยู่ในห้องได้ยินเสียงพ่อกับแม่ทะเลาะกัน
แต่คนนี้เป็นพ่อเลี้ยงนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดเลยรีบออกมาดู
เห็นแม่กับพ่อเลี้ยงนอนจมกองเลือดอยู่ โอ้โหลูกสาวเล่าทั้งน้ำตาเลยว่า
ตัวนายอังกูลเป็นพ่อเลี้ยงมาอยู่กับแม่เนี่ยเจ็ดปีแล้ว
สามสี่วันก่อนนี้เองแม่จับได้ ว่าพ่อเลี้ยงไปมีภรรยาใหม่
ก็เลยทะเลาะกันแยกกันอยู่ตัวพ่อเลี้ยงบอกว่าขอเวลาสองวัน
เดี๋ยวขนข้าวขนของออกจากบ้าน พ่อเลี้ยงก็กลับเข้ามา
เหมือนกับว่าจะมาเก็บข้าวเก็บของแล้วก็มาทะเลาะกัน
แม่ก็เลยไล่ไปอีกรอบนึงพ่อเลี้ยงก็ออกจากบ้านไป
ก็เลยโมโหคาดว่าพ่อเลี้ยงโมโหด้วยความที่พกปืนมาด้วยไง
ชักปืนยิงใส่แม่เลยแล้วก็ยิงตัวเองเนี่ยนะคะ
อังกูลพ่อเลี้ยงคนนี้มีอาชีพทำสวนก็เป็นคนใจร้อนค่ะ
เวลาโมโหแม่ทีไรเอาปืนมาขู่ตลอดอันนี้ลูกสาวเขาเล่าให้ฟังนะคะ
แล้วก็ขู่บอยบอกว่าเดี๋ยวจะยิงให้ตายทั้งบ้านเลย
แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้จริง
ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าไม่คิดว่าแม่จะมาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุยังคุยกับแม่อยู่เลย
ว่าเออต่อไปนี้แม่อยู่คนเดียวนะเดี๋ยวเราอยู่กัน
สองแม่ลูกเดี๋ยวเราดูแลกันแล้วกันนะ
วันเกิดเหตุก็คุยกับแม่ค่ะว่าเดี๋ยวจะพาแม่ไปกินข้าวนอกบ้าน
แต่กลับมาถูกพ่อเลี้ยงยิงตายไปซะก่อน

ยิงให้ตายหมดทั้งบ้านเลยอย่ามากดดันแต่หนูไม่คิดว่าเขาจะทำจริง

ประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ

ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสองเดือน ตัวผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมแปลก
ออกจากบ้านบ่อย ภรรยาก็เลยจับได้ว่าไปมีผู้หญิงคนอื่น
แล้วก็ทำผู้หญิงท้องสองเดือนก็เลยบอกสามีว่างั้นไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นเลย
ไม่ห้าม เลิกกันเลยเก็บข้าวเก็บของออกไปเลย
ฝ่ายชายบอกขอสามวัน ผ่านไปวันหนึ่งก็กลับมาหาพ่อตามาขอเงินสามพัน
บอกจะไปอยู่กรุงเทพวันรุ่งขึ้นกลับมาบ้านภรรยาขอเงินสามหมื่น
ภรรยาไม่ให้บอกว่าถ้าจะไปไปแต่ตัวก็เลยทะเลาะกันค่ะ
ก็เลยเอาปืนยิงภรรยาแล้วยิงตัวเองโอ้โหเขาบอกเลยว่าเคยเตือนแล้วว่าให้ระวัง
เพราะผู้ชายคนนี้พกปืนตลอดเวลา
คงจะคิดไต่ตองมาอย่างดีแล้วแหละว่ามันก็ต้องยิงอะเห็นว่ามาขอเงินขอเงินสามสามหมื่นสามหมื่นบอกว่า ผู้หญิงบอกว่าถ้ามาแต่ตัวก็ไปแต่ตัว มันคงจะ เจ็บแค้น เพราะว่ามันไม่
ทีมข่าวไปคุยกับนางอำพรสิริรูปอายุห้าสิบปี
เพื่อนที่ขายของตามตลาดกับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณหนึ่งชั่วโมงไปหาที่บ้าน
ก็เห็นว่าเขาก็นั่งกันอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึง
ก็ถามว่าแม่อยู่ไหมมองเห็นผู้หญิงคนนี้เหมือนไม่ใช่ตัวผู้ตายอะค่ะ
พอเดินไปใกล้ใกล้ก็คือผู้ตายนั่งอยู่กับลูกสาว
แต่มองเห็นเป็นคนอื่นเหมือนกับเป็นเรื่องแปลกอะ
ก็คุยกันเสร็จทำธุระกันเสร็จสักพักมารู้อีกที
ว่าเนี่ยค่ะนางสาวน้ำฝนถูกยิงเสียชีวิต
ก็เลยแปลกใจว่าที่เขาเห็นเป็นคนอื่นเนี่ยเห็นหน้าเป็นอีกคนนึงเลยอะ
เป็นเรื่องแปลกเป็นลางร้ายอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วก็ก่อนเกิดเหตุก็ฝันเหมือนกับว่าฟันหักเลือดเต็มปากเลยเนี่ยค่ะ
เป็นผู้หญิงสวยผมยาว ขาวหน่อยหนึ่ง
แต่ที่จริงแล้วพอเข้าไปใกล้แล้วคือน้องคนที่เสียชีวิต
หน้าเขาไม่ได้ขาวเขาแบบหน้าดำแบบเขาไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไร
เหมือนคนอยู่บ้านธรรมดาแม่เลี้ยงเขาก็โทรมาใหม่
เขาบอกว่าน้องฝนเสียชีวิตแล้วนะอะไรอย่างนี้พี่ก็ตกใจเนอะ
เพิ่งจะไปหาเขามา ใช่แป๊บเดียวเพิ่งจะคุยกันก็ไม่คิดว่าจะคุยกันเป็นครั้งสุดท้ายเนอะ
จากการตรวจสอบประวัติในอังกูลคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เคยมีคดียาเสพติดที่จังหวัดลำปางค่ะแล้วก็ชอบไป โม้กับผู้หญิงอะ
ว่ามีทรัพย์สินเยอะแยะยี่สิบกว่าล้านมีสวนไม้สักห้าสิบกว่าไร่อะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วศพของนายอังกูลอยู่ที่โรงพยาบาลตราด
ก็อยู่ระหว่างการติดต่อญาติที่จังหวัดลำปางแต่ยังไม่มีญาติมาติดต่อขอรับศพนะคะ
แต่การก่อเหตุครั้งนี้ก็ไม่มีใครที่จะได้อะไรเลยนะฮะ
เพราะว่าฝั่งของผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตไปด้วยลูกเขาก็ต้องกำพร้าแม่แล้วทีนี้

แล้วที่บอกว่าตัวเองเนี่ยไปมีผู้หญิงคนอื่นผู้หญิงคนนั้นก็ท้องอีกสองเดือน
แล้วลูกในท้องอีกสองเดือนของผู้หญิงคนนั้นเนี่ย